คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้เอามาเป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนงานก่อสร้างคือคุณเคยเห็นไหม

มันจะเป็นล้ออันใหญ่ ๆแล้วเหมือนว่ามันจะต้องเอามา เออ
บดตรงไอ้ถนนที่มันลาดยางมาต่อยอะคือคนขับ
คนงานขึ้นไปขับแต่มีโฟร์แมนที่คุมงาน
ด้านหลังแล้วเขาก็ถ่ายรูปเพื่อเก็บงานไปปรากฏว่าโดนทับเลยค่ะ

โอ้โหเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากนะฮะครับ เนี่ยค่ะ
แล้วคนงานที่อยู่ตรงนั้นมีคนที่เห็นเห็นแต่ว่าทับไปแล้ว

แต่ดูจังหวะมันเอียงมันเฉไปไหม

คือรถบดถนนคันนี้ที่เป็นน่าจะเป็นสักประมาณคันที่สาม
สองคันแรกมันผ่านไปก็เป็นทางตรง
ที่คุณน้ำแข็งสงสัยว่าทำไมเขาเอียงใช่ไหม

อันนี้น่าจะมีเหตุผลเหมือนกันเดี๋ยวบอก

คนวิ่งเข้าไปช่วยซึ่งเป็นคนงานนั่นแหละค่ะ
พยายามเข้าไปช่วยโฟร์แมนคนนี้

ไม่ได้แล้วนะฮะล้อรถบดถนน

โอ้โหนี่แหละฮะแล้วก็ศพของคนงาน
หรือว่าโฟร์แมนติดอยู่ตรงซี่ล้อ

แล้วโฟร์แมนท่านนี้เนี่ยทราบชื่อต่อมา
ก็คือนายมานพโพสุวรรณนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ก็เดินถ่ายรูปแล้วก็หันหลังให้กับรถนะคะ
ตรงนี้เกิดขึ้นที่ตำบลหนองสวงอำเภอหนองฉางที่อุทัยธานีนะคะ
เขาอยู่ในช่วงกำลังปรับปรุงขยายถนนเป็นสี่เลนค่ะ
คนที่เป็นคนขับรถคันนั้นเนี่ย

ขับรถถอยหลังแล้วขับไปเรื่อยลักษณะเหมือนเฉออกเฉออก
ทางด้านโฟร์แมนเองก็กำลังเดินอยู่แล้วก็ถ่ายรูปเก็บงานอยู่
ปรากฏว่าทับร่างของโฟร์แมนเลยนะคะจนเสียชีวิต
คนงานคนหนึ่งที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาชื่อว่านายโตสอนสิริอายุสี่สิบเก้าปี
เล่าแบบนี้ตอนนั้นมันเป็นเวลาจังหวะใกล้จะเลิกงานกันแล้ว
นายมานพเนี่ยโฟร์แมนคุมงานคนตายนะคะเดินถ่ายภาพบนถนนลาดยาง
ส่วนที่ตรงที่เขาทำเสร็จแล้วระหว่างนั้นคุณลุงทวีปที่ขึ้นไปขับรถ
เขาบอกว่าที่ลักษณะเป็นไปได้ที่มันเฉออกเมื่อกี้
เพราะน่าจะเป็นเพราะมีการเอากิ่งไม้และใบไม้ไปปิดบังเอาไว้ด้านหลัง

คือไม่น่าจะเลยแหละเพราะว่าคนงานคนอื่นบอกเลยนะ
ว่าคนขับรถบดถนนเนี่ยเขาเอากิ่งไม้มาบังไว้คอยบังแดดให้คุณ
คือพอบังไว้มันก็เลยไม่เห็นว่า เปล่า มองไม่เห็น

แล้วก็ไม่เห็นด้วยว่ามีคนเดินอยู่

ขอบถนนตรงนั้นนะฮะอีกอย่างคือ
พี่คนงานเขาพาไปดูเลยนะว่ารถบดถนนระดับความสูงเห็นไหม

ระดับความสูงธรรมดาก็ไม่เห็นคนแล้ว

และยังมีกิ่งม่งกิ่งไม้ไปบังแดดบังทัศนวิสัยอีก

ก็เลยกลายเป็นไปทับโฟร์แมนเขาจนเสียชีวิตนะครับ
ใช่ค่ะสุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะคะ
จะพยายามดึงร่างเขาออกมาจากตรงใต้ท้องรถก็ตามล่ะค่ะ